ผู้หญิงสองคนนะฮะมาในรถคันเดียวกัน
กล้องหน้ารถจะแสดงให้เห็นแล้วว่าเธอสองคน
ไม่มีโอกาสจะหลบร้องกรี๊ดได้อย่างเดียว

ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โหนี่ครับคุยกันมาเพลินขับกันมาเพลิน
กล้องหน้ารถยนต์คันนี้นะครับบันทึกเหตุการณ์
ขณะที่นางกัญญารัฐใจรักอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
กับเพื่อนอีกคนนึงกำลังขับรถมุ่งหน้าไป
คือจากบ้านกลุ่มเนี่ยกำลังจะไปบ้านจันทิ

ระหว่างนั้นก็มีรถกระบะที่ดัดแปลงเป็นรถบรรทุกนี่แหละครับ

จังหวะนั้นล้อด้านซ้ายสังเกตดีมันพับลงไป
เนี่ยพับพับแล้วพับแล้วพับแล้ว
ถลายปื๊ดมาแบบนี้

เหมือนกับล้อจะหลุดหรือเผลาจะหลุดเนี่ย

ชนประสานงาอย่างจังครับคนในรถกรี๊ดลั่น
ตรวจสอบทราบว่าคนขับรถกระบะคือนายประเมินสุวรรณนะครับ
ได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่ที่ศีรษะนะครับ
แล้วก็ผู้หญิงสองคนที่นั่งมาในรถด้วยกันนะครับ
คนขับมีแผลชะกันที่ขาขวานะครับ

ส่วนเพื่อนอีกคนมีแผลถลอกตามร่างกาย

แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสามคนส่งรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำผู้ประสบเหตุ
รวมถึงตรวจสอบรถกระบะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

หรือเป็นเพราะคนขับประมาทกันแน่ครับ
แต่เห็นนะคราวล้อหรือว่าล้อมันเบี้ยวนะ
ผมถามว่าใครเคยเจอเล่าให้ฟังหน่อย

รถคันฝั่งตรงข้ามมันเสียหลัก
พุ่งมาเออทำอะไรไม่ได้

เป็นไรฮะโชคดีที่มันไม่ได้มาชนแรง